เสาร์อาทิตย์ช่วงนี้ไปดูพฤติการโหดของคนร้ายรายหนึ่งก่อนนะคะ
คือชาวบ้านเนี่ยจับกลุ่มพูดคุยกันเลยว่าจิตใจทำด้วยอะไร

คือก่อเหตุฆ่าพระสงฆ์ค่ะ
แล้ววิธีการฆ่าเนี่ยที่บอกว่าโหดเยี่ยมเพราะว่า
คือเขาใช้วิธีการเผา
เผาจนไหม้เกรียมทั้งตัวเลยนะคะ
แล้วก็ต้องบอกด้วยว่าพระสงฆ์รูปนี้เป็นพระสงฆ์ที่ชาวบ้านรักใคร่แล้วก็นับถือเป็นอย่างมาก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ
ก็ตำรวจและเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้รับแจ้งมาว่ามีพระมรณภาพอยู่ในกุฏิสำนักสงฆ์พระประเสริฐเกิดทรัพย์
ที่บ้านโพนทองในอำเภอโซ่พิสัย
ตำรวจสพโซ่พิสัยก็เลยไปตรวจสอบค่ะ
ที่ตั้งของสำนักสงฆ์แห่งนี้อยู่ถ้ำกลางสวนยางพารา
ห่างจากบ้านชาวบ้านประมาณสักสองร้อยเมตรนะคะ
ที่ลานวัดแล้วก็หน้ากุฏิเนี่ยมีทั้งชาวบ้านแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหา
จับกลุ่มวิภาควิจารณ์ถึงพฤติกรรมของคนร้ายกันค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นกุฏิทำด้วยปูนชั้นเดียวประตูและหน้าต่างทำด้วยกระจก
ด้านในห้องนอนเนี่ยเข้าไปก็สภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเลยค่ะ
พบรอยไฟไหม้ทั้งที่นอนพื้นห้องแล้วก็เพดาน
มีรอยควันไฟดำไปหมดเลยแล้วก็มีกลิ่นน้ำมันการ์ดฟุ้งกระจายทั่วห้อง
พอไปตรวจสอบที่หน้าห้องน้ำค่ะ
พบศพของพระสมจิตเกิดทรัพย์หรือว่าหลวงพ่อแตวัยห้าสิบสามปี
เจ้าของสำนักสงฆ์พระประเสริฐเกิดทรัพย์นอนเปลือยกายเหลือแต่ประคดรัดเอว
ส่วนสบงแล้วก็อังสะเนี่ยถูกไฟไหม้หมดเลยนะคะ
ผิวหนังมีรอยไหม้เกรียมไปทั้งตัวแต่ว่าไม่มีบาดแผลถูกทำร้ายค่ะ
นอนก็ถูกไฟไหม้จนหมดข้าวของก็กระจัดกระจาย
แต่ที่น่าสังเกตก็คือว่าสมุดบัญชีเงินฝากส่วนตัว
และเจ้าหน้าที่ยังเจอผ้าพันไม้ที่เอาไว้ใช้ชุบน้ำมันในห้องสอง สองแทะสองด้ามนะคะ
แล้วก็เศษซากแกลลอนน้ำมันอีกสองแกลลอนด้วย
ไปตรวจสอบที่หน้าต่างข้างห้องนอนค่ะ
บานกระจกเนี่ยแตกแล้วก็มีรอยเลือดด้วย
คิดว่าน่าจะเป็นเลือดของคนร้ายอาจจะโดนกระจกบาด
พันตำรวจโทชาติชายพัฒนาสุขรองผู้กำกับการสภ.โซ่พิสัยบอกว่า
จากการสอบถามพยานแวดล้อมเนี่ยพบว่าคืนเกิดเหตุ
มีรถยนต์คันหนึ่งขับมาจอดในวัดค่ะ
แต่เพราะว่าฝนมันตกก็เลยไม่ได้มีใครออกมาดู
หรือว่าสนใจว่าเป็นรถของใครมาทำอะไรอย่างไรนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าสำนักสงฆ์นี้อยู่ห่างจากหมู่บ้านสองร้อยเมตร
ก็เลยไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยค่ะ
แต่ว่าตำรวจเนี่ยนะคะตอนนี้เขาพอที่จะมีเบาะแสของคนร้ายอยู่บ้าง
โดยเมื่อไม่นานมานี้มีลูกศิษย์ทั้งที่เป็นพระแล้วก็คารวาสเนี่ยประมาณสามกลุ่ม
เกิดมีปัญหาทะเลาะกันเรื่องเงินผ้าป่า
ซึ่งผู้ตายไม่เห็นด้วยกรณีเอาชื่อสำนักสงฆ์ไปพิมพ์ซองผ้าป่า
นำศรัทธามาจากกรุงเทพมหานคร
โดยเงินที่มาถวายวัดมีน้อยไม่เหมาะสม
ซึ่งเชื่อว่าเนี่ยเป็นสาเหตุของการมรณภาพในครั้งนี้ค่ะ
โดยได้ตัดประเด็นการฆ่าชิงทรัพย์ออกไปเพราะว่าทรัพย์สินเนี่ยยังอยู่ครบ
ทั้งนี้หน่วยพิสูจน์หลักฐานบึงการไปเก็บรวบรวมเนื้อเยื่อของผู้ต้องสงสัยเอาไว้สามราย

ส่วนศพพระสมจิตก็ส่งไปผ่าพิสูจน์ที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์นะคะ
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เพื่อหาสาเหตุการมรณภาพอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
สำหรับพระสมจิตหรือว่าหลวงพ่อแตเนี่ยนะคะบวชมาแล้วสามสิบสามพรรษาค่ะ
ก็มักจะทำเครื่องรางของขลังทำสมุนไพรแจกญาติโยม
เวลาชาวบ้านเจ็บชาวบ้านป่วยไม่ว่าเวลาไหนเนี่ย
ก็จะนิยมมาให้หลวงพ่อแตนี่แหละรักษาให้
ก็เลยเป็นทั้งที่ร่ำลือแล้วก็รักใคร่ของชาวบ้าน
มีคนศรัทธาซื้อที่ดินถวายถึงสามไร่
จนตั้งเป็นสำนักสงฆ์ในปัจจุบันนี่แหละค่ะ